นี้ที่บุรีรำค่ะเป็นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่นึงที่ก็
อายุเยอะกันแล้วทั้งคู่แต่ตัวสามีเนี่ยถูกภรรยาทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บเย็บตั้งหลายเข็มแน่ครับแต่ประเด็นคือ
คู่นี้เขาให้ข้อมูลไม่เหมือนกันเลยอะสามีบอกอย่างหนึ่ง
ภรรยาบอกอีกอย่างหนึ่งแต่ภรรยาบอกว่าสามีอะเมาครับ
เมาพูดไม่รู้เรื่องให้ข้อมูลไม่รู้เรื่องฟังดิฉันดีกว่า อืม
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะตัวสามีที่บาดเจ็บชื่อว่านายชุมพล
แก้วนาพันธ์อายุหกสิบเก้านะคะโดนฟันที่แขนสองข้างตามภาพเมื่อสักครู่
มีหกแผลแผลลึกด้วยเจ้าหน้าที่ผนมพยาบาลแล้วก็ส่งโรง
พยาบาลศูนย์บุรีรำนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่
สิบเจ็ดสิงหาคมค่ะคนก่อเหตุคือภรรยานะคะ
ทองพวยอายุหกสิบหก นี่ค่ะนี่คืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุเป็นมีดปลายแหลมยาวประมาณสักสี่นิ้วได้ โอ้โห
ประเด็นคือคู่เนี้ยเขาอยู่ด้วยกันมาสี่สิบกว่าปีนะ สี่สิบกว่าปี
กันมานานมากมีลูกด้วยกันสามคนแต่ลูกไปทำงานต่างจังหวัดกันหมด
เขาก็เลยอยู่กันสองคน ตัวสามีที่บาดเจ็บวันนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว อ่า
มาอยู่บ้าน รักษาตัวที่โรงพยาบาลสองคืนเย็บแผลแบบหลายสิบเข็มเลยอะ ครับ
สามีเล่าแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยก็ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนครับ
พอกลับมาภรรยาเนี่ยเอาแต่บนบนบนบนจากนั้นเนี่ย
ก็เอามีดสั้นที่ภรรยาใช้ตัดหมากมาฟันแขนเขาเลย ไม่ตั้งตัวเลย
ดูแขนนี่สิ โอ้โห ตั้งตัวไม่ทันจริงจริง แต่ผมไม่เคยทำร้ายภรรยาเลยนะ ครับ
วันเกิดเหตุไม่ได้ทะเลาะกันด้วยซ้ำนะภรรยาคงเครียดละมั้งที่ผมไปดื่มเหล้ากับเพื่อนนอกบ้าน
แต่ไม่โกรธหรอกไม่โกรธภรรยาหรอกเพราะยังไงเนี่ย
เราก็ต้องอยู่ด้วยกันไปจนตายนี่บอกแบบนี้ครับ
จริงแล้วไม่ได้ดื่มเหล้าด้วยดื่มวาย โอ้ดื่มวายด้วยเหรอลุง
แต่เป็นวายแบบขวดเล็กอะบอกลุงดื่มแค่วายเหรอ
ใช่ดื่มแค่วาย วันหนึ่งก็สามสี่ขวดเอง ดื่มเยอะไหม โอ้โห ตายตาย
ลุงบอกวันหนึ่งสามสี่ขวดเองแล้วดื่มไวน์มันก็ไม่เหมือนดื่มเหล้า
มันไม่ได้เมาแบบคนดื่มเหล้า ครับ
เขาบ่นคุณตาเหรอวันนั้นอะครับบ่นนี่แหละบ่นเรื่อง
เรื่องตาบกลับไปกินน้ำน้องนุ่งอีกนะปัญหามันนั่นทั้งไง
แต่วันนั้นตาไม่ได้เริ่มก่อนใช่ไหมครับ
ไม่ได้เริ่มปัญหาเนี่ยเขาด่ากันก้อนนั่นแหละ
ยายด่าขึ้นก่อนครับแล้วพอคุณยายด่าเนี่ยคุณตาทำอะไร
มันเรื่องเงินเรื่องเงินอย่างนั้นมัน
มันมันจะเอาเบิร์ตนะปัญหามันมีแค่นั้นละครั้งแรกนะ
สักครู่อะไรคุณเขียนมาสอน ผมก็นึกว่าลุงแกกิน ขวดวาย

ตัวภรรยาค่ะนางทองพวยบอกว่าโอ้
สามีเมาแล้วมั่วที่เล่า
ไปมันไม่จริงเลยมันไม่จริงเลย
คือสามีไปดื่มวายมาแล้วก็เมาแล้วกลับมาเนี่ยเอาขวดวายปลาใส่เธอ

ขวดที่สามมาโดนขาเธอ เธอ โอ้โห
ไม่ไหวคว้ามีดในตะกร้าหมากฟันสวนไปเพื่อป้องกันตัว
เธอไม่ได้ไปโกรธที่แบบไปดื่มเหล้าอะไรกับเพื่อนนะเธอป้องกันตัวจริง
สามีเมาแล้วโอ้ยมั่วให้การให้ข้อมูลกับนักข่าวมั่ว

เพราะว่าป้องกันตัวนะไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเราจากเทีย
แค่นี้ละแค่เลข มีแต่เราอะไร
นี่ไงจะเอาขวดไปตีเมียนี่ไง

ก็เลยคว้ามีดแบบในตะกร้าหมากอะ

เป็นไอ้วายแบบที่ซื้อตามร้านทั่วไปอย่างนั้นใช่ไหมไม่ใช่วายขวดใหญ่
แต่หลานสาวก็บอกว่าแกก็ทะเลาะกันบ่อยคู่นี้

อยู่ด้วยกันตลอดไม่เคยแบบไม่เคยแยกจากกันเลย
แต่ปัญหาคือตัวสามีก็เมาเยอะค่ะอายุหกสิบเก้าแล้วด้วยนะคะ

ไม่เอาผิดดำเนินคดีอะไรกันเพราะว่าเขาก็ยอมกันเป็นสามีภรรยากัน
ก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแล้วเขาก็อยู่ด้วยกันไปจนตาย

ใช่ค่ะแต่ก็อย่าเมาเลยเนาะอย่าทะเลาะกันแบบนี้เนาะ
เย็บตั้งหลายเข็มนะตัวสามีอะ

ไม่ได้นะอย่าเลย